ดูกันต่อนะครับ บัวขาวบัญชาเมฆออกมาเปิดเผยความรู้สึกเป็นครั้งแรก
หลังจากที่พ่ายแพ้นักชกชาวจีน ซึ่งเป็นการแพ้ชนิดที่ว่าค้านสายตาคนดูครับ
บัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังออกมาเปิดใจครั้งแรกนะครับ
หลังจากแพ้คะแนนให้กับอี้หลงคู่ปรับชาวจีนชนิดที่ค้านสายตาแฟนมวย
ในการแข่งขันชกมวยรายการอุ่นหลิงฟงที่ประเทศจีนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
เขาบอกว่าเขานั้นได้ต่อสู้บนเวทีอย่างเต็มที่
แต่ว่าเขาเป็นนักมวยไม่ใช่กรรมการจึงไม่สามารถตัดสินผลการแข่งขันได้
อย่างไรก็ตามครับทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าการชกบนเวทีเป็นอย่างไร
หลังจากนี้ก็จะเตรียมตัวฝึกซ้อมสำหรับการชกครั้งต่อไปในเดือนธันวาคมนี้
ต่อด้วยเดือนมกราคมปีหน้าครับ
สวัสดีครับบัวขาวครับก็สำหรับเมื่อคืนครับก็ ชกผ่านไปแล้วนะครับ
ก็เป็นฝ่ายแพ้คะแนนนะครับ ก็ผมก็ คิดว่าผมทำหน้าที่ดีสุดบนเวทีแล้วก็
ผมก็เป็นแค่นักมวยนะครับ ก็ไม่ใช่ เป็นผู้ตัดสินนะครับ ว่า ผลการจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ ได้เห็นได้ดูนะครับว่า
บนเวทีนั้นเป็นยังไงนะครับสำหรับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเจ็บนะครับก็
กลับไปก็จะซ้อมตามปกติเพื่อวันที่สิบนะครับที่ประเทศเลบานอน